ค่ะวันวาเลนไทน์นี้ก็มีงานเข้าอีกแล้วสำหรับหนุ่มเจชนาทิพย์นะคะซึ่งสาวเมชีก็ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวรับงานคู่กันไปซะเลยนะคะมาอัปเดตแพลนงานวิวาของคู่หวานข้ามวงการอย่างนักแสดงสาวเมพิชชนาธิ์กับนักฟุตบอลหนุ่มเจชนาทิพย์กันบ้าง
โดยนักแสดงสาวเขาบอกว่าช่วงวันแห่งความรักเนี่ย

เจ้าตัวก็เลยมีแผนเตอร์ไพรส์ด้วยการรับงานเดียวกับฝ่ายชายมันไปซะเลย
พอถามถึงเรื่องงานวิวาของเธอแล้วก็ฝ่ายชาย
นักแสดงสาวบอกว่าเฮ้ยไม่เร่งรีบอะไรหรอก

ไม่หวังให้เจมาขอแต่งงานในช่วง สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
เออแต่แฟนคลับเขาลุ้นกันอยู่นะคุณ
ฉันตกใจหมดพอคุณบอกอัปเดตงานวิวา

แล้วก็ไม่คาดหวังเรื่องเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ
เพราะทราบว่าตัวเขาเนี่ยไม่ใช่คนชอบเซอร์ไพรส์
เพราะว่าเจ้าตัวได้ทำการฝากไข่ไว้เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งแฟนหนุ่มก็เห็นดีเห็นงามด้วยจ้า
ไม่อยากเจอแฟนในวันวาเลนไทน์ เออก็เลยก็เลยรับเลย ก็เลยรับว่าจะไปเซอร์ไพรส์เขาแต่ก็งงว่าทำไม
มันไม่ค่อยมีแบบอะไรที่มันเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ไอ้เรื่อง
เรื่องแต่งงานหรือมาขออะไรไม่น่าจะยังไม่มี
เพราะว่าเขาเองเขาก็พูดว่าเขาอยากมีให้พร้อม
เขาไม่อยากให้แบบให้เราลำบาก
เมย์ไม่ กดดันเพราะว่าเมย์ฝากไข่แล้วทั้งโต๊ะเลย
เมย์ก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าสี่สิบเมย์ก็มีลูกได้

ด้วยความที่เราเองก็อายุเยอะกว่าเขาเยอะ

คือตอนนี้เขาก็สร้างตัวพยายามรีบอยู่อะไรอย่างนี้
ส่วนเราก็ต้องเออก็ต้องต้องเตรียมพร้อมเหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางออกเป็นอีกหนึ่งวิธีการ
ที่ดาราส่วนใหญ่เนี่ยสาวส่วนใหญ่เขานิยมใช้
นั่นคือการฝากไข่ก่อนหน้านี้ก็มีคริสหอวังนะจ๊ะ

แต่ว่าฝากไข่ไว้เรียบร้อยแล้วจ้า

แค่ไหนเรียกจริงจัง คือคบกับเจไม่นานนะ แต่ว่าถึงขั้นมีการพูดคุยกัน

อายุอนามเขาไม่น้อยแล้วก็ต้องมีการคาดหวังกันนิดนึงเนาะ